อยากสวยอยากใสอยากเด่นก็ต้องเป็นคนเก่งและส
Strong นะคะจะสวยจะ strong ได้ก็ต้องกายพร้อมใจพร้อมแบบสาวแพรนะจ๊ะ Fit and